คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ในโลกโซเชียลค่ะ
คุณเสกโลโซกลับมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แต่ว่าต้องมีเซ็นเซอร์เล็กน้อยเพราะอะไร

แกรมมี่คุณผู้ชมค่ะ

ก็ไล่มาตั้งแต่เรื่องการเก็บค่าลิขสิทธิ์นะ

นักร้องดนตรีที่นำเพลงของค่ายไปร้องตามที่ต่าง
ด้วยค่ะว่าเป็นการเอาเปรียบเกินไป

แรงมากถึงขนาดระบุว่าลูกชายคนหนึ่งของอากูนะ
เคยส่งไลน์มาซื้อบริการแฟนสาวคนปัจจุบันของพี่เสก
คืออันนี้ต้องเขาเรียกอธิบายนิดนึงนะคะ
ว่าการที่เราจะมาบอกว่าใครขายบริการเนี่ย

พี่เสกบอกนะคะว่าแฟนเก่าเขาเนี่ยค่ะ
ชื่อออ่างเราไม่อยากพูดเดี๋ยวมันจะฟ้องร้องกัน
ข่าวคุณก็หลุด พิเศษเอง แต่ว่า ภาพเนี่ยมันชัดเจนมากนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ไปเจออากูใช่ไหมคะ
โดนข้อหาชะกาดชะกันขนาดนี้คุณค่ะ

อากูบอกเพียงแต่ว่างงกับข่าวมาก
เพราะที่ผ่านมาก็สนิทสนมกับเสกนะ
ไม่มีทางทำอย่างที่ถูกกล่าวหาแน่นอน

เสกจะโพสต์อะไรก็ไม่ถือสาค่ะ
ว่างั้นนะคะ ถือว่าเป็นการเขาเรียกอะไรที่ดีนะคะ

อากูเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ
แล้วพี่เสกก็เหมือนเป็นการคนรู้จักกันนะคุณ

อันนี้นับถือน้ำใจอากูจริงนะคะ